ของพิธีกรรมโบราณกันหน่อยนะฮะเขาบอกว่าหาชมได้ยากกับพิธีกรรมเส้นไหว้ตายายของชาวใต้ครับ
มาบังคมมาแล้วย่อมาด้วยหมู่ดวงภูผาสวงสการ
อ่าบอกแล้วว่าหาชมได้ยากเพราะดูแล้วงงเลยใช่ไหม
เนี่ยพิธีกรรมอะไรกันแน่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวใต้ที่มีชื่อว่าพิธีเส้นไหว้ตายาย
ถูกจัดขึ้นที่ตำบลตะโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงครับ
เมืองลุ่งเมืองลุ่งอ่านี่เป็นพิธีกรรมเส้นไหว้บรรพบรุษนะฮะ
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณของทางภาคใต้เขาแล้ว
เพื่อเป็นการแสดงความเคารพแล้วก็บอกกล่าวบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองฮะ
พิธีนี้จัดขึ้นเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะที่จะเพิ่มเข้ามาในครอบครัว
อย่างเช่นว่ายังไง ลูกเพิ่งเกิด หลานเพิ่งคลอด อืม ค่ะ
หรือว่ามีสะพงสะพ้ายแต่งเข้าบ้าน อืม เออ
ลักษณะเป็นแบบนี้อีกทั้งยังเป็นการบอกกล่าวให้เหล่าผีบรรพบุรุษได้รับรู้
แล้วก็คอยปกป้องคนที่จะเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน
เขาเรียกสั้นว่าผีตาผียายครับอะต้องขอขอบคุณภาพนี้ด้วยนะฮะ
เท่านั้นเอง แต่ก็ให้ดูเรื่องราวพิธีกรรมโบราณและกันแต่ละท้องถิ่นนะคะ อย่าคิดมาก